เรื่องหนึ่งมีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ

เขามีการออกหนังสือให้ระวังบุคคลอันตราย
บุคคลคนนี้เคยเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียน
แล้วก็ย้ายออกจากโรงเรียนตั้งแต่เด็กคนนั้นอยู่ป๕
ก็เท่ากับ สองสาม ปีแล้ว และตอนนี้เด็กคนนั้นน่าจะอายุ สิบสี่ ปีแล้ว
หน้านั้นมีพฤติกรรมอันตรายยังไงคุณผู้ชม
อ่านจากในหนังสือของทางโรงเรียนเขาชี้แจงมานะครับ
ก็โรงเรียนที่ตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ได้ร่อนหนังสือคุณร่อนหนังสือ
แล้วทางสังคมออนไลน์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้แชร์หนังสือนี้

โรงเรียนแห่งหนึ่งได้โพสต์ข้อความเตือนภัย
กับเด็กนักเรียนหญิงและระวังเด็กชายอายุสิบสี่ปีรายหนึ่ง
ที่ถูกระบุว่าเป็นบุคคลอันตรายนะครับ
คือเรื่องราวเนี่ยทางหนังสือเนี่ยก็ชี้แจงออกมาบอกว่า เด็กชายคนนี้ปัจจุบันน่าจะอายุสิบสี่ปีแล้วก่อนหน้านั้นนะครับคือเป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนนะครับ
แล้วก็มีลักษณะมีพฤติกรรมที่ตอนแรกก็เป็นเด็กดีอยู่
เป็นเด็กดีอยู่เรื่องการเรียนการอ่านถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
จนกระทั่งเด็กชายดังกล่าวตอนอยู่ชั้นปสามช่วงปลายเทอม
เกิดอุบัติเหตุแล้วก็พักรักษาตัวไป
แต่จากนั้นได้กลับมาเรียนพฤติกรรมเปลี่ยนไปเลยครับ
เรื่องเรียนไม่ค่อยสนใจ เวลาเรียนก็ไม่ค่อยจะอยู่ห้อง
และออกไปก่อกวนเพื่อนตามห้องต่างและพออยู่ป
พฤติกรรมรุนแรงยังไงรู้ไหมคุณไปจับก้นและจับหน้าอกของผู้ปกครอง
ที่เข้าไปส่งบุตรหลานในโรงเรียนแล้วก็มีพฤติการในการพูด
ส่อเสียดไปทางเรื่องเพศโดยเฉพาะกับผู้หญิง
แล้วพอโตขึ้นก็พฤติกรรมรุนแรงขึ้นจับอกผู้ปกครอง
จับอกนักศึกษาฝึกงานอะไรแบบนี้มีอะไรแปลกเยอะเลย
ตะโกนเสียงดังจะให้รถชนฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้
เพราะว่าตอนนั้นอยู่แค่ปห้าเองคุณ นะแต่ทีนี้ไม่ไหวครับ
เด็กคนนั้นย้ายออกไปจากโรงเรียนแล้ว
ทีนี้ครับก็เชื่อว่าเด็กคนนั้นตอนนี้อายุสักประมาณสิบสี่ปี
น่าจะยังคงมีพฤติกรรมที่น่ากลัวอยู่
กลายเป็นเรื่องที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้เดินทางลงพื้นที่โรงเรียนดังกล่าว
พบกับครูประจำชั้นที่เคยสอนเด็กชายเบิ้ลนามสมมุติแล้วกันนะฮะ
เล่าว่าเด็กชายเบิ้ลก่อนหน้านั้นเป็นเด็กดี
ครูเล่าเหมือนในโพสต์เลยว่าเป็นเด็กดีก็เรียนเก่งคนหนึ่งนะ
แต่ทีนี้ครับพอมาเกิดอุบัติเหตุ
ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเด็กชายพักรักษาตัว
หลังจากนั้นกลับมาเป็นพฤติกรรมที่ แปลกจนน่าเป็นห่วงนะครับจนน่าเป็นห่วงนะฮะ
ซึ่งต่อมาโรงเรียนก็ได้มีการตักเตือนหลายครั้ง
แล้วก็ล่าสุดพบว่าเด็กชายเบิ้ลได้พกมีดมาในโรงเรียนอีกด้วย
ซึ่งต่อมาทางโรงเรียนทำหนังสือเตือน
เวียนแจ้งให้ได้ทราบถึงพฤติกรรมของเด็กชาย
ต่อมาทางโรงเรียนก็ทำหนังสือเวียนไงพอแจ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
คือพฤติกรรมของเขาเนี่ยเหมือนกับมีไปขอตังค์ด้วยคุณสืบสกุล
เวลาไปขอตังค์อ้าวพอคนไม่ให้เขาก็จะขึงขัง
แล้วพฤติกรรมอย่างที่บอกค่ะเด็กวัยนี้สิบสี่ปีเนี่ย
มีพฤติกรรมไปลวนลามคนอื่น
มองคนอื่นด้วยสายตาที่แบบเป็นการเหมือนกับลามกอนาจารย์กับผู้หญิงอะค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อย

กลัวว่ามันจะกลายมาเป็นเหตุรุนแรงมากกว่านี้
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะโอ้ออกมาเป็นหนังสือเลย
เป็นบุคคลอันตรายและอายุสิบสี่เอง

คือถูกย้ายออกจากโรงเรียนนี้แล้ว
แล้วก็ครูบอกว่าไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้วเหมือนกัน
แต่ว่าเด็กยังวนเวียนมาแถวโรงเรียนอยู่

เขาก็เลยมีการออกหนังสือแจ้งเตือนอันตรายไว้นะฮะ ใช่ค่ะโอ้ย

เหตุการณ์อะไรแบบนี้นี่เวลาเราเห็นเนี่ยนะคะ
เด็กอยู่เลยอะสิบสี่อะแต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็ไม่อยากให้มันเป็นข่าวเป็นคราว

เพื่อให้ในโรงเรียนเองระมัดระวัง
รวมถึงคนในชุมชนก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยเนี่ยนะคะ

ทำไมโรงเรียนถึงทำจดหมายเวียนแบบนี้
แล้วก็เราก็ไปสอบถามข้อเท็จจริงให้แล้วนะฮะ